ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ความเยี่ยมโหดที่เกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ
บึงกลุ่มที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านายเอ็มชัยชนะสุริชาติ
จับหญิงสาวที่คงเป็นแฟนสาวอยู่ในห้อง
แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กถ่ายทอดการทำร้ายการซ้อมการอะไรต่างนานา
จนเขาบวมช้ำไปหมดเนี่ยเราเล่าอย่างละเอียดไปหมดแล้ว
แต่ตอนนี้มีการเปิดเผยภาพช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเข้าไปในห้อง
ไปช่วยเหยื่อหญิงสาวได้แล้วก็ควบคุมตัวนายคนนี้ได้

ก่อนทำผมเลย

ก็เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจเข้าไปคุมตัวได้

ร้องไห้ฟูมฟายบอกขอกอดแฟนก่อน

รายละเอียดก็รอฟังผลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจกันต่อนะครับ